สวัสดีครับใกล้ถึงวันหยุดแล้วนะครับวันหยุดนี้ใครอยากที่จะไปสัมผัสอากาศหนาวๆเย็นๆสัมผัส ไอหมอกแบบนี้เนี่ยนะครับต้องที่นี่ครับบริเวณพื้นที่ภาคอีสานหลายจุดหลายพื้นที่มีภาพแบบนี้ให้นักท่องเที่ยวไปเก็บภาพความสวยงามกันแต่ถ้าเกิดจะไปสัมผัสอากาศหนาวๆเย็นๆแถวภาค

ก็จะมีบทบาทสำคัญต่อการแผลลงมาของอากาศ

ก็จะทำให้มีการบีบเอาลมหนาวครับ

ดังนั้นลมหนาวก็จะมีการเบี่ยงทิศทางนะครับ
ไหลลงมาปกคลุมบริเวณทางตอนล่างแทนครับ
ก็จะทำให้บริเวณพื้นที่ที่อยู่ทางฝั่งตะวันออก
ประเทศจีนอากาศแห้งอากาศเย็นนะครับ

เป็นกระแสลมจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
ซึ่งก็คือกระแสลมประจำฤดูหนาวนะครับ

สังเกตว่าเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงกระแสลมนะครับ
เป็นกระแสลมที่พุ่งมาจากทิศใต้แบบนี้

ฝั่งนี้จะสังเกตว่ามีลักษณะของลมวนเกิดขึ้นแล้วนะครับ
ก็เป็นสัญญาณว่าตอนนี้กระแสลมเริ่มมีการเปลี่ยนทิศทาง
พร้อมเพื่อที่จะปรับกระแสลมให้เป็นมรสุมฤดูหนาวกันนะครับ

เราก็จะได้เจอกับความหนาวเย็นอากาศหนาว

จะพบว่าวันสองวันนี้ฝนอาจจะไปเน้นตกบริเวณทางตอนล่างสักส่วนใหญ่

แต่ว่าช่วงเสาร์อาทิตย์นี้ฝนจะเริ่มกลับเข้ามานะครับ

ก็จะพบว่าสีแดงคือจุดที่มีฝนตกหนักเยอะเป็นพิเศษ

ลมแรงเป็นพิเศษนะครับในจุดที่มีฝนตกหนัก

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ